แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย

ไม่เข้ากับหน้าตาคุณนะ

เขาเลิกแล้วเขามีซิงเกิ้ลใหม่แล้ว

ไม่ใช่แบบว่าโอนิกิริ

ไปเปิดพิษดารบอกเบ้าแบบนี้
โอ้โหลูกใหญ่พอกับลูกเปตองเลย
ลาวไปดูบรรยากาศกันก่อนครับ นี่โอ้โหล่องเรือมาคึกคัก
รักหรือเปล่าร่องเรือ ไม่ได้มาหารักมาหารายได้ครับของขายเพียบ
ที่ตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาวนะครับเป็นบ้านเป็งจาน จังหวัดน้องคาย
สัปดาห์นี้เขาบอกคึกคักเลยนะครับชาวลาวเขานำสินค้าพื้นบ้านมานั่งเรือข้ามแม่น้ำโขง
มาขายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหนูนาหนูพุกหนูหวาย หนูหนูนี่แหละ
หนูเนี่ยแหละพี่ชนะชอบ ไม่ใช่หนูแบบนี้คนละหนู
อ้าวคุณชอบหนูแบบไหนอะ หนูที่แบบว่าน่ารักเด็ก น้องๆ อ๋อน้องๆหนู
เขาทำอะไรก็น่ารักหมด ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็คือปลาปลาแม่น้ำโขงเนี่ย
โอ้โหคุณภาพนี้สุดยอดอยู่แล้วตัวใหญ่แถมเนื้ออร่อยนะครับ นี่ล่ะคุณ
ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือนกกระทา คนแถวนั้นเขาเรียกว่านกสวรรค์
มันเป็นนกกระทาที่แม่ค้าเอามาอบในถังกลายเป็นนกกระทาอบถังแล้วก็เรียกกันว่านกสวรรค์ครับ
สามารถทานได้ทั้งตัวเลยนะราคาเริ่มต้นที่ไม้ละยี่สิบบาท
นี่คือบรรยากาศในตลาดที่เป็นไปอย่างคึกคักตลอดทั้งวันเลยทีเดียว
แต่ว่าของดีของเด็ดน้องใบตองที่ผมอยากนำเหนอนี่ โอนิกิริ คือ
ไม่ใช่โอนิกิริสิ ไม่ใช่ข้าวปั้นบักเบ้า บักเบ้านี่คุณผู้ชมครับ
เป็นก้อนกลมคล้ายกับลูกเปตองแต่ข้างในมันมีทีเด็ด
คือ ควักมันออกมาด้วงกุจี หรือเรียกชาวบ้านเขาเรียกว่าเบ้า
ลักษณะคล้ายตัวด้วงอาศัยอยู่ในก้อนดินสีดำขนาดเท่าไข่เป็ดเลยนะครับ
ปีมันมีเพียงแค่ครั้งเดียวให้ได้ทานกันน้องใบตองของดีหายาก
ใช่แล้วครับเอามาก็จะเห็นมันพ่น ของเหลวบางอย่างออกมา
ใจ นี่แหละลักษณะเป็นแบบนี้แหละแต่เห็นแบบนี้แล้วมันดูเหมือนแหวะหน่อยนะ
แต่พอไปทำอาหารแล้วอุ้ยรสชาติดี อร่อยนะครับ ทำอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวไปดูเมนูกันหน่อยที่ทำออกมาแล้วเป็นอย่างไรนี่ประเภทแบบคั่วก็ได้
คั่วเกลือเนี่ยแบบนี้หรือว่าจะไปทำประเภทแกงอ่อม นี่ แกงอ่อมแบบนี้
หรือว่าทำลาบก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นอาหารพื้นถิ่นที่หารับประทานได้ยาก
ชาวลาวเนี่ยนะครับนำมาขายเนี่ยลูกละสิบบาทเท่านั้นหนึ่งจานขายได้จานละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
รวมไปถึงคุณผู้ชมก็แนะนำเมนูเด็ดสุดสัปดาห์มาให้เราได้ติดตามกันเยอะ มากจริงๆดิฉันชอบหนึ่งอัน ป่นปลาทู ป่น ปลา ทูกับ ผักลวกผักต้มเนี่ ย ชอ้ บเหมือนกันค่ะคุณขานะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ส่งไลน์มาทักทายแล้วก็แนะนำเมนูเด็ดสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรอร่อยๆทานกันมื้อเย็นแเยอะเลย อะไรฮะป่นปลา ป่นปลา ทู โอ ครับต่ว่า

ทั้งสองคนแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ